คุณผู้ชมฮะส่วนที่ปฐุมธานีคู่รักตระเวนกิน
แต่ไม่จ่ายตังค์ไงคืนเดียวกินสองร้านนะฮะ
กินจุด้วย ตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้เจ้าของร้านนะครับ
บอกว่ากลับมามาจ่ายเงินเถอะ
ครับผมภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เตือนกรณีที่คู่รักชายหญิงไปกินอาหารแล้วแล้วไม่จ่ายตังค์
คุณรังสิยาปานย้อยอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านให้ข้อมูลบอกว่า
มีนาคมที่ผ่านมาบ่ายโมงได้มากระหนุงกระหนิงกันเชียว
สั่งอะไรบ้างล่ะข้าวก๋วยเตี๋ยวน้ำดื่มไอศกรีม
บาทพอเช็คบินมาบอกลืมเป๋าตังค์
ลืมกระเป๋าสตางค์พอจะโอนไม่ได้เอาโทรศัพท์มา โอ้โห
นะฮะ มันดูติดขัดไปซะหมดไม่เหมือนตอนกินเลย
ขอกลับไปเอาเงินก่อนนะขอกลับไปเดี๋ยวจะโอนมาให้
ก็จดเลขที่บัญชีใส่กระดาษให้ไปแต่ก็ไม่เห็นโอนมาเลยจนถึงวันนี้แล้วฮะ
ผู้ชายกับผู้หญิงค่ะมาช่วงประมาณบ่ายสอง
เรียกคิดเงินแล้วก็ อ่าก็คิดเงินให้เขาเสร็จแล้วทีเนี้ย
เขาบอกเขาลืมเอากระเป๋าตังค์มาเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรงั้นโอนก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
ก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วเอายังไงดีอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขากลับไปเอาให้แล้วเดี๋ยวเขาจะโอนมาให้อะไรอย่างนี้

แต่ละทีก็คือก็ให้เขาไปแล้วก็เลยแล้วก็ไม่ได้โอน
กินก๋วยเตี๋ยวกับไอศกรีมไปแล้วแซลมอนหน่อยไหมล่ะ

เอาไปอีกร้านหนึ่งไปร้านแซลมอนเลยคราวนี้

โอ้โหถนนปฐุมธานีนนทบุรีครับไปเบี้ยวเขาเหมือนกัน
คุณนรมนทองมาอายุสามสิบห้าปีเจ้าของร้านแซลมอนนะครับ
บอกว่าโอ้โหคู่นี้ขับรถขับรถมากินนะ

สั่งอาหารใส่กล่องแล้วตอนจ่ายตังค์ก็ทำทีทำท่านะฮะ
โอนจ่ายยกหลักฐานให้ดูพอเช็คดูแล้วเอ้าเงินไม่เข้านี่
พอหันมาเอ้าไปซะแล้วครับ

อืม พอพร้อมเพย์แล้วเขาก็ ให้เราเขาก็เราตอนนั้น
ยุ่งถ้าช่วงเย็นอาจจะยุ่งแล้วแฟนอะก็ไป

อีกสาขาหนึ่ง ครับ ก็เลยแบบว่าไม่
คนช่วยดูแล้วออเดอร์ก็เข้าพอดีอย่างเงี้ยเขาบอกว่านี่นะคะพี่เขายังไม่ดูแต่เราเออเราก็ออก

ถึงสามร้อยสามร้อยห้าสิบเก้า

อืม แล้วเราก็จัดมาจัดของอีกออเดอร์หนึ่งแล้วก็
ไม่มี ไม่มียอดทอง อืมค่ะ

ร้านค้าก็คงจะต้องระมัดระวังกันมากกว่านี้นะคะ